ศพของคุณยายวัยเก้าสิบสองปีซึ่งเป็นชาวสตึกลูกหลานเนี่ยเขาก็จัดงานให้อย่างยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ถึงขั้นว่ามีของมาแจกด้วยครับ ไอ้ของที่ว่าแจกเนี่ยคืออะไร
วัวตัวเป็นนะ แต่ก่อนจะไปดูวัวดูดูพิธีกรรมของเขาก่อนคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมฮะอยู่ที่นี่นะที่ตำบลชุมแสงที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำที่เนี่ย
คนเข้ามากันเยอะจริงในงานนี้เป็นงานชาปนกิจศพให้กับคุณยายที่ชื่อว่า
ยายวันจงใจงามอายุเก้าสิบสองปีผู้วายชนตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับ

ส่งดวงวิญญาณของคุณยายวันแล้วเนี่ย
ยังได้ร่วมลุ้นโชค
เขาบอกว่าเอาวัวเนี่ยมาแจก

นี่นี่วัวตกเป็น ห้าตัวเลยนะ ถามว่ามูลค่ามันสักเท่าไหร่ ห้าตัว
วัวตัวเป็นใหญ่นี่แพงนะ ร่วมแสนนะ ห้าตัวเนี่ยมูลค่าประมาณสักสองแสนบาทนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ นั่นไง
เจ้าภาพเขาเตรียมไว้มอบให้กับคนที่มาร่วมงานผ่านการจับฉลาก
ต้องผู้โชคดีเท่านั้นถึงจะได้ไปและนอกจากนี้ยังมีของชำรวยต่าง
ที่เตรียมแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นข้าวสารแพ็คใหญ่
ใส่ถุงนี่นี่ข้าวสารนี่มัดไปใส่ถุงอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเตรียมเอาไว้เนี่ยหลายกิโลอยู่
ก็เตรียมแจกให้กับแขกที่มาร่วมงานกว่าเจ็ดร้อยชุดหรือประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ตัน
ค่ะโอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้นไอ้ตรงไอติม

ไปถามคนนี้ดีกว่านายจักริดลูกชายคนเล็กของยายวัน
เล่านะบอกว่าอย่างนี้เนี่ย
แต่ก่อนคุณแม่สอนเอาไว้เป็นประจำว่า

เขาก็เลยจัดการศพที่ต้องมอบ
มอบของมอบสิ่งดีให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส

คนที่โชคดีเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง
ที่ได้รางวัลใหญ่ก็คือวัวนั่นแหละ

ชาวบ้านหนึ่งในผู้โชคดีได้รับวัวไปหนึ่งตัว

บอกว่าดีใจมากที่ได้วัวไปเลี้ยง
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีวัวอยู่ตัวเดียว

เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวอยู่ที่บ้านมันเหงานะ

ตลอดสามวันที่ผ่านมาเธออธิษฐานจิต

เธอขอเลยนะบอกยายวัน
ถ้ายายวันจะเมตตากรุณาขอให้ครอบครัวของดิฉัน
วัวตัวนี้ไปเลี้ยงด้วยเถิด

ไปลองฟังเสียงของคนที่เป็นผู้โชคดีหน่อยครับ

จะนำบัวนี้ไปเลี้ยงจนสุดความสามารถ
ดีใจขอบคุณมากคุณแม่วัน
ขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะ

ขณะเดียวกันก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย

แต่พูดถึงว่าการได้จัดงานศพเนี่ย
แบบลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นการได้ทำบุญใหญ่
ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาจะได้รับบุญนี้ไปด้วย
นั่นคือเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ได้ไปแล้วก็เลี้ยงดีๆแล้วกันสำหรับเจ้าวัวตัวนี้ ใช่ไหม อ่าเขาก็เอาไปเลี้ยงคู่กันเนี่ย ถ้าเป็น ใช่ไหมเป็นคู่เลย

ได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปอีก
คุณดูเขาดีใจมากเลยอะ

คือมันเป็นเหมือนกันให้บางสิ่งบางอย่าง
ที่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับบางคนมาก

เป็นบุญใหญ่สำหรับเจ้าภาพเลยล่ะ